จากคู่จิ้นมาที่ คู่จริงเรือนคะ

มโนว่าตัวเองเป็นยายาได้โปรด

เอาจากคู่จิ้นมาที่คู่จริงบ้างดีกว่าค่ะ

แต่ว่าทั้งคู่ค่ะก็ต้องออกมาเคลียร์ประเด็นนะคะ
ส่วนหมากปรินนะคะบอกเลยว่าต้องออกมาเคลียร์
มีดราม่าไอจีจอดำค่ะ
สร้างความตกอกตกใจให้กับเหล่าฟอลลอเวอร์ไม่น้อย

ว่าทั้งคู่มีปัญหากันหรือไม่
แต่เจ้าตัวก็ไม่ได้นิ่งนอนใจพยายามแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นจนเป็นผลสำเร็จ
อยู่ดีมันก็เปลี่ยนเป็นจอดำใช่ไหมภาพโปรไฟล์
ผมก็เลยเออเป็นอะไรก็ไม่รู้ไงแล้วเราก็เราก็ไม่ค่อยเก่งเรื่องนี้
เราก็ไปถามพี่ดูอะไรอย่างนี้ครับจริงก็ไม่มีอะไรก็โดนแฮ็ก
แล้วก็พยายามกู้กลับคืนมาได้ก็เล่นต่อ
ไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยครับชีวิตช่วงนี้มีความสุขมากครับ
เสียดายจะตายครับคนฟอนตั้งเยอะครับผม
เราก็มีความทรงจำอยู่ในนั้นเยอะแยะมากมาย
แล้วก็มีหลายคนพูดว่าจะปิดใช่ไหมครับ
จริงก็นั่นแหละโดนแฮ็กแล้วก็กลับกู้กลับคืนมาได้ครับ
เมื่อมีคนจับสังเกตในอินสตาแกรมของอดีตผู้จัดการส่วนตัว
อันฟอลโลอินสตาแกรมนางเอกสาว
หลังขอลาออกจากการทำหน้าที่ผู้จัดการส่วนตัวไปได้ไม่นาน
ถูกมองว่าคู่นี้จบไม่สวย
ซึ่งคิมก็ยืนยันว่าไม่ได้มีปัญหากับอดีตผู้จัดการส่วนตัวอย่างที่หลายคนเข้าใจ

ว่าอีกฝ่ายต้องการที่จะไปเรียนต่อต่างประเทศ

เป็นคนคอยดูแลคิวงานแทนทั้งหมดค่ะ

ของคิมคือคิมไม่มีปัญหาอะไรกับพี่เขาเลยค่ะ

เขาเดินมาแล้วก็เขามาขอ
ขอออกเพราะว่าเขาจะไปเรียนจะไปศึกษาเพิ่มอะไรประมาณนี้ค่ะ

ก็เลยโอเคก็ไม่ได้ห้ามอะไรค่ะก็ไปเรียนมันก็เป็นสิ่งที่ดีค่ะ
ตอนที่คุยกันตอนที่เคลียร์กันเรื่องที่ว่าเขาจะขอลาออก

ก็เลยต้องมาช่วยกันเอาทุกอย่างให้มันลงล็อก